คุณผู้ชมเห็นภาพกันไปบ้างแล้วหรือยังที่พัทธลุงค่ะ
ดิฉันเห็นภาพแล้วแอบนึกถึงโอ้โหเหมือนในหนัง
ฆาตกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดยังไงคะ
คือสมมุติมีผู้ชายคนนึงร่างกายกำยำ
มือนึงถือขวานมือนึงแบบลากกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้

แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือเขาถือขวานเข้าไปในร้านขายของชำ
เจ้าของร้านก็ตกใจก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนค่ะ
มันคือควานมาตกลง เจ็ดพ่อ
เนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความที่ข่าวนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ที่ฉันไปอ่านข้อความที่คนมาแสดงความคิดเห็น
คนบอกว่าเห็นภาพเมื่อสักครู่แล้วนึกถึงภาพยนตร์ฆาตกรรมอะไรสักอย่าง

ถือขวานลากกระเป๋าเดินทางแบบนี้ค่ะ

คือภาพนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำ
ใกล้แยกสาวเกษตรหมู่เก้าตำบลควนขนุน
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
คือเจ้าของร้านขายของชำเขาแจ้งตำรวจตำรวจมาเรียกผู้ชายคนนี้ไปคุย
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็เอากระเป๋าลากแล้วเดินออกจากร้านไป
ฝนก็ตกมือนึงถือกระเป๋ามือนึงถือขวานแบบนี้นะคะ
คือตำรวจมาเนี่ยตำรวจเขาไม่ได้จับกลุ่มผู้ชายคนนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยยิ่งกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วถ้าปล่อยไปแบบนี้
มันจะเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า ยังไม่ได้ถูกจับ อืม
เจ้าของร้านบอกเพิ่มเติมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้ชายคนนี้ถืออาวุธเข้าไปในร้าน
อาทิตย์ก่อนผู้ชายคนนี้ถือมีดเข้าไปในร้านแล้วก็เดินออกมา
แล้วเดินวนไปวนมาแล้วก็พูดคนเดียวด้วยค่ะ
นี่นะคะตำรวจก็บอกว่าถ้าใครเจอหรือว่าเห็นไปอยู่ตรงไหนก็รีบแจ้งตำรวจสภ.ควนขนุนนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจังหวะตรงนี้ทำไมไม่ควบคุมตัวเขาไปเลย

แล้วแต่ว่าจะมีกฎหมายลักษณะเรื่องการพาอาวุธ
ใช่ไปในที่สาธารณะแบบนี้ค่ะ

ใช่เพราะมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็คุมไปก่อนแล้วก็ดูว่าถ้ามีอาการทางจิตก็ส่งไปบำบัด
ถูกไม่น่าจะปล่อยไปอะเนาะ

ก็ฝากพี่ตำรวจดูอีกทีนะคะ